ส่วนรางวัลที่สองก็เป็น
รางวัลเงินสด หนึ่ง ล้านบาท สิบ รางวัล
ดังนั้นผู้สื่อข่าวของเราตามไปหาสิบท่านนี้

เพราะว่ากระจายดวงกระจายความเห็งจริงนะครับ
ไปดูท่านแรกก่อนเลยหนุ่มใหญ่สงขลา
ได้ หนึ่ง ล้านบาทไปนี่ก็คือ
พี่สมานรักษาวงอายุห้าสิบเก้าปีเป็นสารวัตร
งานเดินรถแขวงหาดใหญ่การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ
บอกว่าซื้อปรายศนียบัตรทายผลมา สามพัน ใบ
แบ่งเป็นทีมฝรั่งเศส สองพันห้าร้อย ใบ
และทีมโครเอเชีย ห้าร้อย ใบ
ดีใจจังที่ได้รับรางวัลหนึ่งล้านบาทในครั้งนี้
เพราะพี่เขาซื้อเยอะมากนะคุณ สามพัน ใบเนี่ยนะ

พรมสวัสดิ์อยู่ตำบลบ้านพระนะครับ
แต่ช่วงนี้ไปเฝ้าคุณย่าที่ป่วย

จะนำเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ให้กับคุณพ่อ
ที่เหลือจะเก็บใช้เป็นค่าใช้จ่าย
ตอนนี้ยังไม่ได้วางแผนการใช้เงินนะครับ ผมก็โทรไปบอกลูกชายครับว่า
ลูกชายเขาเป็นคนส่งนะ ครับครับ ลูกชาย อ๋อแล้วนี่เป็นของใครของพี่ลูกชาย เออ พอรู้ไหมเนี่ยถ้าลูกชายได้แล้วจะไปทำอะไรยังไง ครับของลูกชายฮะ ครับ ก็ เขาคงจะเก็บไว้ ไว้ลงทุนค้าขายอะไรเขานะ ครับ ยังครับ อ๋อ เขามีครอบครัวยัง ยังโสด หาหา หายังไม่เจอเนื้อ คู่อะหายัง ไม่เจอเนื้อคู่

ก็คือคุณนัทนิพากัลยา

คุณนัทนิพาเป็นแม่บ้าน

บอกว่าส่งปรายศนียบัตรมาสองร้อยใบ
พอหลังจากที่ทราบคู่ชิงชนะเลิศปั๊บเนี่ย
ก็เลยเขียน หนึ่งร้อยสี่สิบ ใบเนี่ยเป็นของฝรั่งเศส

ทีนี้ช่วงเวลาที่ประกาศรางวัล
ก็กำลังจะไปรับลูกจากที่โรงเรียนพอดีไงคะ
ทีนี้ก็พอได้รับโทรศัพท์จากผู้สื่อข่าวเท่านั้นแหละ

ทีนี้ก็เลยฝากเพื่อนไปรับลูกแทน
พอผู้สื่อข่าวมาหาที่บ้านก็ดีใจค่ะ

แล้วก็บอกด้วยว่าเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทที่ได้เนี่ย

แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของลูกนะคะ

เพราะว่าไม่เชื่อว่าตัวเองจะได้

สมัยนี้มันหลอกลวงกันเยอะ

อยากได้แต่ไม่คิดว่าตัวเองจะได้
พอรู้ว่าได้ดีใจสุด

มีผู้โชคดีได้รับเงินสด หนึ่ง ล้านบาท สอง คนนะครับ
คนแรกก็คือนายสงกรานทองสิริอายุ สี่สิบสี่ ปีนะครับ

ก็บอกว่าส่งทายผล สามร้อย ฉบับ
ทีมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฉบับดีใจมากครับ
อีกคนหนึ่งก็คือนางสาวณพีรพัฒน์ทองพันธ์อายุ ห้าสิบห้า ปีนะครับอยู่ที่ตำบลพงสวาย บอกว่าส่งไปรษณียบัตร
กับลูกชายบุญธรรมคนละ หนึ่งพัน ฉบับ ดีใจมากที่ได้รับรางวัล เพราะไม่เคยจับเงินล้านครับ
อะไรที่ที่เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร

ทีนี้ตอนผู้สื่อข่าวไปก็ไปเจอกับคุณป้า
คุณป้าบอกว่านายวันเฉลิมเป็นหลานนะฐานะค่อนข้างจะลำบาก
เพราะว่าเป็นลูกจ้างทำงานอยู่ที่โรงงาน
แล้วก็ต้องผ่อนบ้านต้องส่งเสียลูกอีกสองคน
แล้วก็โชคดีมากที่หลานได้รับรางวัลนี้นะคะ
ซึ่งนายวันเฉลิมเองก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์
บอกว่าซื้อมาทั้งหมดสองร้อยใบ
ไทยฝรั่งเศส๑๕๐แล้วก็ไทยโครเอเชีย๕๐ใบ

พอได้มาแบบนี้นี่ดีใจมากจะเอาเงินไปผ่อนบ้าน

แล้วก็ทำบุญให้กับพ่อแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ

ที่นี่เป็นข้าราชการบำนานที่โชคดีนะครับ
ร้อยตรีพินโยกล้าเกียรติกุลอายุห้าสิบเจ็ดปี
ข้าราชการบำนานอดีตนายทหาร
สังกัดศาสดีอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับ
บอกว่าซื้อปรายศนียบัตรมาหกร้อยใบ
ทายผลสองทีมคู่ชิงนี่แหละฮะคือฝรั่งเศสกับโครเอเชีย

แล้วก็ใส่ชื่อลูกสองคนคนละ๑๐๐ใบ
ชื่อตัวเองและภรรยาคนละสองร้อยใบ
แต่มีเคล็ดลับในการส่งปรายศนียบัตรนะ

เพื่อมันไม่ให้ไปกองสุมในชุดเดียวกัน

รางวัลที่ได้มา๑ล้านบาท

แล้วก็แบ่งให้ลูกสองคนเป็นทุนการศึกษานะครับ

แล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทุกวันดูทีวีไทยรัฐ

ข่าวคือไทยรัฐนี่คุณพี่ร้อยตรี

นางสาวอันนชากวางธวายอายุ๓๕ปี
เป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญการ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหินข้อควาย
คุณแอนบอกว่าโอ้โหครั้งแรกที่ทราบข่าวตกใจ

แต่ว่ามีการย้ำจากเจ้าหน้าที่ไทยรัฐของเราไป
ทำให้พวกเขาทุกคนมั่นใจว่าได้รางวัลแน่นะครับ
คนนี้ส่งน้อยมากคุณส่งกี่ใบรู้ไหม

มันก็ได้ส่งใบหนึ่งยังได้เลยคุณถ้าเกิดดวงเขาอะ
ใบทายเป็นฝรั่งเศสแค่สิบห้าใบ

เท่ากับสิทธิ์ของคุณพี่คือ สิบห้า ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าล้านฉบับ

บอกว่าตั้งใจจะเอาเงินไปทำบุญนะครับ
แล้วก็ขอบคุณไทยรัฐสำหรับโครงการทายผลฟุตบอลโลกครั้งนี้
เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็ทำให้รู้ว่าคนที่สนใจ
ในทางด้านนี้นะในกีฬาเนี่ยนะครับ
ได้ติดตามข่าวสารแล้วก็มีโชคเข้ามาด้วย
ขอขอบคุณเป็นอย่างมากสำหรับโชคดีในครั้งนี้